จะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวกระเพราในปั๊มหน่อยที่มหาสารคาม
นี่มันราคาข้าวกะเพราเครื่องในไข่ดาวหรือว่าดิฉันถูกโจรปล้นกันแน่
คุณให้ราคาเท่าไหร่กลับบ้านใส่กล่องกะเพราเครื่องในไข่ดาว

กรุงเทพนะเมืองหลวงนะค่าคลองชีพค่อนข้างสูงนะ

มหาสารคามคิดคุณเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เหลือไว้ทำไมอีกบาทนึงให้มันครบร้อยไปเลยจบดีไหม
นี่ค่ะเธอโพสต์ภาพข้าวราดกระเพราเครื่องในไข่ดาว

นับเลยคุณอยากนับนับไส้นับตับก็นับกันไป

อยู่ในยุคข้าวกะเพราเครื่องในไข่ดาวเก้าสิบเก้าบาทแล้วเหรอ
นั่งรออยู่ครึ่งชั่วโมงได้เงินครั้งเดียวล่ะค่ะไม่จ่ายให้อีกแล้วนะคะ

นี่มันการเอาเปรียบผู้บริโภคสุดไปเลยอะ
ผู้โพสต์เนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อว่าแอมบอกว่า

แต่เป็นร้านที่ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งจังหวัดมหาสารคาม
ในเมนูมีราคาผัดกระเพราถาดหรือราคากระเพราเปล่าๆไม่ราดข้าวเนี่ย

กระเพราเปล่านี่แปดสิบเก้าแพงจัง

กะเพราเครื่องในราดข้าวเพิ่มไข่ดาวหน่อยก็แล้วกัน

มันก็เลยเป็นเก้าสิบเก้าบาทไงคะ
พอเธอได้ยินคำว่าเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแหละแทบจะต้องเอานิ้วแคะหูเลยอะ
ได้ยินผิดไปหรือเปล่าเก้าสิบเก้าบาทจริงเหรอ
เครื่องในเนี่ยคุณโรสลินคุณนับได้กี่ชิ้นอะ
เออสักประมาณมองไม่เห็น

ใช่คือมันดงผักดงพริกแต่ไหนเครื่องในอะคะ

โกรธก็โกรธแต่ก็ต้องจ่ายเงินให้จบ
อันนี้ช่างภาพเลื่อนจอมาให้เราดู
หนึ่งชิ้นสองชิ้นคุณดิฉันเห็นเห็นสี่
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอะไรอะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวพริก คิดในแง่ดีแอบอยู่ใต้พริกอยู่ด้วย
อาจจะซ่อนอยู่ใต้ไข่ไหม
ไข่ใหญ่มาก เออเอา

เขาบอกว่านับได้หกชิ้นนับให้แล้ว
หักค่าไข่ดาวสิบบาทตามที่เด็กบอกคำนวณดู
ราคาเครื่องในตกชิ้นละสิบห้าบาทนะคุณ

ไม่ควรจะเก้าสิบเก้าบาทมันก็แพงเกินไป
มหาสารคามค่าครองชีพเท่าไหร่เชีย นั่นสิ